ไปดูที่สุรินมีงานฉลองกระถิ่นช่วงนี้งานบุญใหญ่กันอยู่
แต่ปรากฏว่างานฉลองก็มีหนังกลางแปลงมาแล้วก็มีเพลงมาเปิดมาเต้นกัน
นี่คู่อริไม่ชอบหมั่นหมั่นอะไรรู้ไหม หมั่นท่าเต้น ท่าเต้น หมั่นอะไร ท่าอะไร
ก็เลยตีกันฮะเป็นเหตุความรุนแรงนี่เลือดอาบไปเจ็ดคนครับ

คือมันไม่ได้เห็นว่าท่าเต้นยั่วยวนกวนมากไหมใช่ไหม?
เพราะว่าฟันกันไปแล้วไงคุณนะฮะเนี่ยบรรยากาศ
งานกระถิ่นเขาก็จ้างหนังกลางแปลงมาฉาย
หลังจากนั้นไม่นานฮะวัยรุ่นกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่พอใจฮะ
เพราะหมั่นอีกฝ่ายหนึ่งหมั่นเรื่องของท่าเต้นอย่างที่บอก
คว้ามีดไล่ทำร้ายวัยรุ่นอีกฝ่าย
ทำให้มีคนเจ็บเป็นชายถึงเจ็ดคนนะครับ
ลุถึงปอดเลยนะอันนี้สาหัสเลย
ทราบชื่อคือนายจตุรงสืบสออายุ ยี่สิบสี่ ปี
ส่วนที่เหลืออีกหกคนบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ

ลงพื้นที่ไปยังวัดแห่งนี้ซึ่งเป็นสารที่เกิดเหตุนะครับ
ก็พบว่าพระลูกวัดท่านกำลังเหนื่อยเลย
ต้องมาบรื้อหนังกลางแปลงแบบนี้ออกแล้วนะครับ

และพบรถจักรยานยนต์สีแดงดำต้องสงสัยจอดทิ้งไว้
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นรถของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็เลยยกไปเก็บไว้ที่โรงพักเนี่ยนะครับ
ขณะที่ทางด้านพ่อของผู้บาดเจ็บสาหัส

เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองที
ก่อนจะออกมาให้ข้อมูลบอกลูกชายผมนะ

ที่ไปเที่ยวงานก็ไปกับหลานชายเพียงสองคนเท่านั้นเอง
ก็เลยแปลกใจมากเหมือนกันที่เกิดเหตุกับลูกชายแบบนี้นะครับ
แล้วก็ถามพ่อลูกชายชอบเต้นอะไรไหม

พ่อบอกไม่นะลูกชายเป็นคนเรียบร้อย
ก็เลยวอนตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
ล่าสุดมีข้อมูลว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นต่างถิ่น
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ